จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์เพื่อนชาวเมียนมา
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะเนี่ยนั่ง
ดื่มกินน้ำกระท่อมอยู่ดื่มไปดื่มมาเมา
เมาได้ที่ทะเลาะกันแล้วสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งไปคว้ามีดพลา
มาฟันคอเพื่อนขาดออกจากบ่าเลยนะคุณ

แล้วหยิบคอหยิบศีรษะกับมิดพระไปวางหน้าบ้าน
แล้วรอมอบตัวกับตำรวจอย่างใจเย็นนะคะ

ใช่สุดท้ายแล้วคุณหมอจากโรงพยาบาลขนอม

ศีรษะที่วางอยู่เนี่ยวางอยู่ที่หน้าห้องเช่าบ้านเลขที่ยี่
ทับแปดหมู่บ้านสวนโชว์หมู่หนึ่งตำบลควนทอง
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
มีดพระที่เปื้อนเลือดก็วางอยู่ข้างศีรษะด้วย
ไปตรวจสอบภายในห้องเช่าเอ้าเจอหัวแล้วตัวหายไปไหน
ปรากฏว่าลำตัวเนี่ย ไปพบอยู่ในห้องเช่านะคะจมกองเลือดเช่นเดียวกัน
ช่วงลำตัวเนี่ยผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อกล้ามสีดำกางเกงสีกีฬาสีเหลือง
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายชื่อว่านายอาโกอายุสามสิบปีเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ทีนี้หน้าห้องจุดเกิดเหตุนะคะ ไปพบผู้ต้องหานั่งรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายอ่องพิวอู่อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวเมียนมาเช่นเดียวกันนะคะ
ถูกจับกลุ่มตัวง่ายดายแบบนี้ค่ะจากการสอบถามทราบว่าผู้ตายแล้วก็นายอ่องเนี่ย
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเขาเป็นเพื่อนรักกันมาทำงานด้วยกันอาศัยห้องเช่าอยู่ห้องเดียวกันด้วย
ทั้งคู่ทำงานเป็นคนงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็ทำงานรับจ้างตามลานปามที่อำเภอขนอมนะคะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุสักประมาณตีสามขณะที่ผู้ตายและผู้ต้องหากำลังนั่งนั่งดื่มน้ำกระท่อมอยู่ภายในห้องพัก
ดื่มกันจนเมาอะเมาสภาพไหนถึงขั้นว่ามีปากเสียงทะเลาะกันชกต่อยกันอย่างรุนแรง
ผู้ตายพยายามใช้มีดจ้วงแทงผู้ต้องหาก่อนแต่ไม่โดนนะหลังจากนั้นผู้ต้องหาเนี่ยหันไปได้
คว้ามีดพระไล่ฟันผู้ตายจนกระทั่งผู้ตายล้มลงแล้วใช้มีดพระอันเดิมเนี่ยกระหน่ำฟันไปที่ลำตัวแขนแล้วก็ลำคอ
ฟันแบบไม่ยั้งนับสิบครั้งจนกระทั่งศีรษะเนี่ยมันหลุดออกมาจากบ่าทันทีเลยนะ
ศีรษะของเพื่อนตัวเองเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าห้องเช่าพร้อมกับมีดพระของกลาง
แล้วนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นแบบใจเย็นมาก

ศพของนายอาโกผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวรอให้ญาติมาติดต่อรับไป
ส่วนผู้ต้องหาก็ต้องมีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป